ดูเรื่องใกล้ตัวมากค่ะคุณผู้ชม
มีหลานท่านหนึ่งเอาเรื่องราวมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ค
แล้วก็บอกว่าติดใจติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณอา

คือเริ่มมีอาการไม่ปกติแล้วไปซื้อของในตลาด
ปรากฏว่าเป็นลมล้มวูบสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
จอนะครับ นั่นแหละอาผม เมื่อคืนแกไปซื้อปลาทูแกเดินมา เดินมาดีๆ แกก็ก้มลงแล้วก็แกวูบไปเลย เห็นใช่ไหมคะ นั่นน่ะมุมซ้ายของจอค่ะอืม
วงกลมสีแดงเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ

แล้วเนี่ยค่ะ เป็นลมล้มพับไปเลยนะคะ โอ้หงายตึงเลย
แล้วสุดท้ายท่านนี้ท่านเสียชีวิตนะคะ
แปลกมากเลยคนที่เอาเรื่องราวแล้วก็คลิปนี้มาโพสต์ก็คือ

เขาบอกเลยเขาบอกว่าติดใจสาเหตุการตาย
เนื่องจากว่าปกติแล้วคุณอาของเขาเนี่ย

วันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่งจะไปฉีดวัคซีนซีโนแวค
หลังจากนั้นอาการก็ไม่ปกติแล้ว

นอนพักอยู่หลายวันไปฉีดตั้งแต่วันเสาร์ใช่ไหมคะ

เวลาผ่านไปสี่ห้าวันแล้วสุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปขึ้น
เพราะฉะนั้นหลานก็เลยเชื่อลึกว่า
สาเหตุการตายของคุณอาน่าจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์
กับวัคซีนที่คุณอาได้รับมา
เพราะเอาจริงก่อนหน้านี้ก็สุขภาพแข็งแรง

แล้วจู่มาเป็นแบบนี้ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ

และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกตได้

คุณผู้ชมมีการออกมาอัดคลิปนะคะ
อัดคลิปมีการชี้แจงบอกว่านี่นี่
ผลการชนะสูตรของคุณอาออกมาแล้วนะครับ
เสียชีวิตว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เพราะเส้นเลือดหัวใจตีบ
ทีนี้หลานเองก็บอกว่าต้องยอมรับนะว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
ถ้าเกิดว่าผลการชนะสูตรพลิกศพออกมาแบบนี้
คือจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมตอนที่คุณอาของเขาเนี่ยเป็นลมล้มพับไป
ตอนนั้นหลานบอกว่าคุณอาไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะคะ
ตอนที่อยู่ในตลาดสี่มุมเมืองตรงนี้เนี่ยคลิปนี้ ไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะคะ
แต่ตอนนั้นคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ไม่กล้า
ก็กลัวว่าเออเป็นโควิดหรือเปล่า

ระแวงว่าเป็นโควิดก็เลยไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ
ก็เลยความช่วยเหลือชุดความช่วยเหลือมันไม่ได้ไปถึงแบบทันท่วงที
ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณอาเสียชีวิต
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยอมรับผลการชนะสูตรของคุณหมอที่ออกมานะคะ